เอาล่ะไปดูคนดวงเฮงสุดกำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐี
แม้ว่ายังไม่ถึงวันที่ลอตเตอรี่ออก
เพราะว่าเขาไปเจอไอ้ก้อนสีเหลืองขาวนะครับอยู่ที่ชายหาด
ซึ่งไอ้ก้อนที่ว่านี้ฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับครับ
มันคืออ้วกวาน

อ้วกวานแล้วหนักตั้งร้อยกิโลกรัมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาไปกิโลละเกือบเกือบล้าน
โอ้โห กิโลละนะ
ที่เห็นอยู่นี้คือคนดวงดีคือนายนาริสสุวรรณสังหรือว่าลุงไข่

เป็นชาวตะบนแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

เช้าวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะเดินออกกำลังกายอยู่ริมชายหาด

ก็เดินไปเจอกับก้อนสีขาวเหลืองขนาดใหญ่

และก้อนขนาดเล็กอีก สองถึงสาม ก้อน
ซึ่งขณะนั้นยังไม่รู้ว่ามันคือก้อนอะไร
กระทั่งญาติญาติสี่ห้าคนนะครับช่วยกัน
กกลับไปที่บ้านแล้วก็ตรวจสอบดู
อย่างละเอียดผ่านอากูก็คือ Google นะฮะ
แล้วก็ทดลองจุดไฟลนที่ก้อนนี้
มันมีอะไรไหลออกมาเหมือนเทียนนะ

ทำให้มั่นใจว่าไอ้ก้อนประหลาดนี้คืออ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเลครับ

จึงนำก้อนอ้วกวานทั้งหมดมาชั่งรวมกัน
น้ำหนักรวมกันถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ซึ่งถือว่าเป็นก้อนอ้วกวานที่มีขนาดใหญ่
และน้ำหนักมากที่สุดนะฮะที่เคยพบมา
หลังจากชาวบ้านทราบข่าวแห่มาดูสิครับก้อนอ้วกวานนะครับ
ที่ที่บ้านของลุงไข่ไม่ขาดสายเลย
ล่าสุดครับมีนักธุรกิจคนหนึ่งอยู่ภูเก็ตนะฮะ
ทราบข่าวก็โทรศัพท์มาขอซื้ออ้วกวาน
แต่แต่ขอตรวจก่อนดูผลแล็บก่อนนะฮะ
เอาไปกิโลกรัมละ เก้าแสนหกหมื่น บาทครับ

แต่อยู่ระหว่างการติดต่อประสานงานกัน
ยังไม่มีการตอบตกลงซื้อแต่อย่างใด

บอกว่าหน่วยงานไหนด้านประมงนะ
มหาวิทยาลัยที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เนี่ย

ว่าไอ้อ้วกวานที่เจอเป็นอ้วกวานชนิดไหนกันแน่
และหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะไปแจ้งความไว้ก่อน
เพราะว่ากลัวหายนะครับกลัวหาย
คุณผู้ชมครับไอ้อ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเลเนี่ยนะฮะ
เขาใช้ทำอะไรมันถึงแพงขนาดนี้
คือเขาใช้เป็นวัตถุดิบสกัดหัวน้ำหอมครับ

ใช่ครับเป็นกลิ่นวายหรือกลิ่นอาหารบางชนิด
เนื่องจากไขจากลำไส้วานสามารถเก็บกลิ่นไว้ได้นานนะฮะ

มันเป็นสารที่ถูกหลั่งออกมาจากลำไส้ของวานสเปิร์มหรือว่าวานหัวทุย

ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งของพวกนี้นะจะกลายเป็นของมีค่านะฮะ
คือไอ้วานพวกนี้นะครับมันชอบกินหมึก
ซึ่งร่างกายจะไม่สามารถย่อยไขมันจากหมึกได้
ไขมันไปสะสมอยู่ในลำไส้จนขับถ่ายไขมันส่วนนี้ออกมา

ขออภัยคุณผู้ชมต้องอธิบายตามข้อเท็จจริงนะฮะ

เก็บไว้นานอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
มันจะค่อยหอมค่อยหอม
คือเขาบอกว่าจริงอ้วกวานมันก็เหม็นเน่านะ
แต่ถ้ามันขึ้นฝั่งแล้วมันตากลมมันตากแดดมันจะหอมจริง

เขาบอกว่าวานที่จะมีอ้วกได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของวานนะคุณ
สมมุติร้อยตัวจะมีอ้วกวานแบบนี้
แล้วก็อ้วกมันจะอยู่ในท้องจนกว่ามันตาย
เออเนี่ยมันถึงเป็นของมีค่ามันถึงหายากไง